ปีนเข้าบ้านคนอื่นไปขโมยของ
คือมีคนแถวนั้นเขาเห็นนะ

นี่ขาเข้านะฮะนี่ขาเข้า

คือตรงข้างข้างบ้านหลังนี้เนี่ย
จะเห็นว่าเขาเป็นร้าน
มีคนเดินไปเดินมาเยอะแยะนี่กลางวันแสกเลยนะฮะ

เจ้าของบ้านให้มาเอาของ ดูสิฮะ นี่ซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยกแปดนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีแรกก็เดินวนไปวนมาอยู่สองรอบแล้วก็ปีนเข้าไปเลยนะครับ
เดี๋ยวถ้ามีภาพต้นฉบับให้ดูด้วยจะได้เห็นตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับ
เจ้าของกล้องวงจรปิดนะครับเอาคลิปนี้มาเผยแพร่นะฮะ
บอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุคือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับ
แล้วชาวบ้านเขาก็มาดูกันนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพตอนลงมาหน่อยตอนที่ชาวบ้านเข้ามาเริ่มมาดูกันนะฮะ
เขาเริ่มบอกกันแล้วนี่มีคนมาปีนเขาขึ้นไปนะนี่ฮะ

ชาวบ้านก็ไม่กล้าไปจับด้วยไง

ก็ชาวบ้านไม่ใช่ตำรวจเนอะ ใช่ไม่ใช่ของบ้านเขาก็ต้องแบบ
ใช่เขาก็ไม่กล้าไม่รู้มีอาวุธไหมไม่รู้อะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
แต่สุดท้ายพอปีนกลับลงมาเนี่ย
ชาวบ้านเขาทักไปบอกอ๋อเจ้าของบ้านจะมาเอาของ
แต่ความนี่ตอนออกนะฮะนี่คุณลุงก็มาดู
ซึ่งเจ้าของบ้านไม่ได้มาเอาของนะฮะ นี่คือขโมยนะครับ ค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะฮะเราลงพื้นที่ไปนะครับซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยกแปดกรุงเทพ
นี่ฮะเพื่อจะไปดูเจ้าของกล้องวงจรปิดที่เขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
แล้วถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ
เจ้าของกล้องวงจรปิดบอกว่าก่อนหน้านี้มีลูกค้าที่ตึกนะฮะ
คือบ้านหลังนี้จะอยู่ใกล้กับตึกที่ก็มีร้านค้านะครับ
มีลูกค้าเนี่ยเดินมาบอกบอกเห็นคนปีนเข้าบ้านหลังนี้นะที่อยู่ข้างตึก
ก็เลยออกไปดูกันนะแต่คนร้ายเนี่ยไปแล้วนะ
หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเกือบเที่ยง ชายหญิงสองคนมาอีก มาปีนเข้าไปอีก
นี่มาวันที่สองนะฮะพ่อบ้านที่ตึกเห็นก็เลยออกมาดู
คนนี้พอปีนออกมาเนี่ยคนเขาก็ถามกันเอามาทำไมมาปีนเข้าไปได้ยังไง
คนนี้บอกเจ้าของบ้านให้มาเอาของ แล้วก็เดินออกไปนะแบบหน้าตาเฉย
ตอนนั้นชาวบ้านก็ไม่กล้าแจ้งจับกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงเจ้าของบ้านให้มาเอาของจริงเหรอ
ค่ะ ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยมาเอาของทำไมต้องปีน หรือยังไงแต่อีกอย่างหนึ่งเขาบอกเขากลัวโดยเขาไม่กล้า อืม
ไม่กล้าไปถามมากนี่ฮะเพราะว่ามีรอยส่งรอยสักอะไรเต็มเลยนี่ถือของออกไปเลยนะฮะ
เข้าไปคุยมาทำอะไรมาปีนทำไมเขาก็บอกว่าเจ๊เจ้าของบ้านสั่งให้มาเอาของในบ้าน
แม่ผมก็ถามกลับอีกแล้วแล้วทำไมเจ๊เขาไม่มาเปิดประตูให้ทำไมต้องปีนออกเขาก็ทำชิวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
เขาก็ถือของที่เขาเตรียมไว้อะแล้วเขาก็เดินออกปากซอยไปเลย ไม่มีใครกล้าไปจับมือเขาหรอกรอยสักเต็มตัว
เห็นไหมชาวบ้านก็ถามเอาเจ้าของบ้านให้มาเอาของทำไมเขาไม่ไม่มาเปิดบ้านหรือไม่ให้กุญแจมาเปิดบ้านล่ะ
เขาก็ไม่ตอบแล้วก็เดินออกไปหน้าตาเฉยค่ะคือชาวบ้านก็เลยฝากเจ้าหน้าที่หน่อยนะฮะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยกแปดบอกโจรมันชุมเหลือเกิน
กลางวันแสกยังขึ้นเลยชาวบ้านตอนนี้แก้ปัญหาแล้วนะฮะ ด้วยการเลี้ยงหมา ค่ะ
เอาไว้ป้องกันโจร คือชาวบ้านก็ช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาแหละ
แต่เอาจริงจะให้แบบอยู่ดีบุกเข้าไปจับอย่างนี้มันก็เขาก็กลัวอันตราย